ทุกผู้ชมครับมีคนร้ายนะครับบุกเดี่ยวใช้ปืนไปจี้ชิงทองจากร้านทองแถวบางแคนะฮะ ได้ทองคำไปน้ำหนักเจ็ดสิบเอ็ดบาทมูลค่ารวมกว่าสองล้านสี่แสนบาทแต่สุดท้ายก็ถูกจับจนได้นะฮะ ค่ะ
นี่ฮะบุกเข้ามาแบบพลวดเดียวแล้วปีนขึ้นเคาน์เตอร์กระจกแล้วนี่เอามือเข้าไปหยิบทองเองเลยนะฮะดูคุณลุงรปภท่านนี้นะครับทุกผู้ชมครับนี่มือเปล่านะไปสู้กับโจรนะโจรมีปืนด้วยนะครับไม่รู้ปืนจริงปืนปลอมนะฮะนี่มันเอาปืนขู่เอาปืนขู่นี่นี่ลุงแกก็เลยวอนนะฮะวิทยุแจ้งขอ
ความช่วยเหลือ โอ้โหต้องบอกว่า แกใจเด็ดจริงๆนะฮะ โอ้โหที่มันยิงเข้ามานี่โอ้โหไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับ สุดท้ายคนร้ายเนี่ยหนีออกจากห้างไปนะครับได้ทองไปน้ำหนักทองในเจ็ดสิบเอ็ดบาทนะครับท่านผู้ชมครับ เป็นห้างทองในร้านทองในห้างสรรพสินค้าแถวบางแคนะครับท่านผู้ชมครับ ตค่ะ อนที่บุกเข้ามาถึงเนี่ยตะโกนบอกอย่ากดสัญญาณ
ที่มันไม่ยิง โอ้เนี่ยแต่ว่าต้องถือว่าแกใจเด็ดมากๆนะครับแกพยายามวิ่งตามนี่ดึงกางกงดึงกางเกงดึงแขน
แล้วก็วิทยุขอความช่วยเหลือขอกำลังเสริม
ก่อนที่คนร้ายจะวิ่งหนีไปพร้อมกับทองในมือ นี่ฮะอันนี้ตอนบุกเข้ามานะครับ
จากการเอานี่เห็นไหม โอ้โหได้ทองไปเยอะนะกำไปแบบอื้อหือ
นี่กวาดเองเลยอะค่ะบอกอย่าห้ามกดสัญญาณเตือนนะไม่งั้นจะยิงนี่
เห็นไหม คนร้ายได้สร้อยคอทองคำไปเนี่ยมูลค่ารวมเป็นเงินก็
สองล้านสี่แสนกว่าบาทนะฮะน้ำหนักทองเจ็ดสิบเอ็ดบาทอ่า
แล้วก็นี่ฮะ คนร้ายนะที่จับได้แล้วนะครับ คือทางตำรวจเนี่ย
ก็ไปติดตามจับกลุ่มตัวด้วยการไล่ภาพจากกล้องวงจรปิดก่อน
ไปเจอภาพคนร้าย แลกบัตรเข้าออกห้างนะฮะ แล้วมาด้วยรถยนต์นะครับ
โตโยต้าโคโรนาสีขาวหมายเลขทะเบียนอะไรเห็นชัด
ก็เลยไล่ภาพตามเลยพบว่านี่มาจอดอยู่ที่หมู่บ้านเอื้ออาทร
บางบัวทองนนทบุรีค่ะไปก่อเหตุที่ห้างแถวบางแคร์
แล้วก็เจอตัวนะฮะนายนิธินันธนวีรวัชรกุลอายุสามสิบห้าปี
สอนอหลักสองนี่ไปคุมตัวได้ นี่เรียบร้อยอืม
กลับมาที่ห้อง โอ้โหดูสิ คิดว่าจะไปได้ง่ายเหรอ
น่ะสิคะอย่าหาทำค่ะเพราะว่าชิงทองแบบนี้
ตำรวจจับได้ทุกรายเลยนะคะ ไล่กล้องวงจรปิดเจอเลยนะฮะ
นี่ฮะเคยถูกดำเนินคดีเรื่องยาเสพติดด้วยนะครับ
คุณผู้ชมครับเคยเป็นอดีตรอปภมาก่อน
บอกตกงานไม่มีเงินใช้ ก็เลยถูกจับได้เรียบร้อย
แล้ววันนี้ก็พาตัวไปทำแผนแล้วนะฮะ ส่วนคุณลุงรอปภเนี่ย
ทางร้านเขาก็เลยมอบเงินสดให้หนึ่งหมื่นบาทอืม
ในฐานะที่มีความกล้าหารแล้วก็พยายามเข้ามาช่วยเหนียวรั้งโจร

อ่าสุดท้ายถูกจับได้เรียบร้อย อืมค่ะ